เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนี้เองที่มีเด็กลูกครึ่งไทยสวิสเซอร์แลนด์
คนเป็นพี่น้องกันนะคะพลัดตกจากระเบียงพร้อมกัน
คือไปนั่งเล่นกันคนนึงแล้วก็ระเบียงมันไม่แข็งแรง
พอมันร่วงไปเนี่ยพี่น้องก็พยายามคว้ากันนะคะ
สุดท้ายเลยร่วงลงไปทั้งสี่คนเสียชีวิตไปสองรอดชีวิตอีกสองนะคะ
ที่ย้อนเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าเด็กลูกครึ่งสองคนนี้หนีออกจากบ้านค่ะ
หนีออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมแล้วนะคะ
จนล่าสุดเนี่ยไปเจอตัวปรากฏว่าไปเจอตัวอยู่แถวระแวกบ้าน
บ้านที่พลัดตกมาจากระเบียงนั่นแหละ
มูลนิธิรณสิทธิ์ค่ะหน่วยงานช่วยเหลือเกี่ยวกับการค้ามนุษย์และความรุนแรงต่อเด็กและสตรีเนี่ย
เข้าพบตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีหรือว่าดศนะคะ
เพื่อจะขอให้ช่วยดูแลความปลอดภัยของเด็กลูกครึ่งสองคนนี้
เพราะมีพลเมืองดีไปเจอเดินอยู่ในซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
อย่างที่เล่าไปนะคะว่าเด็กสองคนนี้เนี่ยคือเด็กลูกครึ่งไทยสวิสเซอร์แลนด์
ที่รอดชีวิตจากเหตุพลัดตกจากห้องพักย่านรามคำแหง
พร้อมกับพี่น้องรวมสี่คนเมื่อปีที่แล้ว
คนเสียชีวิตและสองคนนี้คือสองคนที่รอดนะคะ
ซึ่งเด็กสองคนนี้อยู่ในความดูแลของแม่
น้องหนีออกจากบ้านกันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมค่ะ
บอกว่าจะมาตามหาพ่อที่เคยอาศัยอยู่ในซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยหก
แต่พอมาถึงก็หาพ่อไม่เจอค่ะ
ก็เลยวนเวียนอยู่ภายในซอยจนมีพลเมืองดีไปพบเข้านี่แหละ
พอถามว่าแล้วหนีออกจากบ้านทำไมทำไมไม่มาพร้อมแม่ทำไมไม่บอกแม่ล่ะ
น้องสองคนบอกว่าถูกแม่ทำร้ายร่างกายจากเรื่องทำความสะอาดห้องไม่เรียบร้อย
บอกด้วยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าถูกทำร้ายร่างกายมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว
ทีนี้พอพาเด็กมาที่สอนอนะคะ
แม่และยายก็เข้าพบตำรวจดศเหมือนกัน
มาให้ข้อมูลแล้วก็ขอรับเด็กสองคนกลับไปดูแลค่ะ
แม่และยายก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายเด็กเลย
รับว่ามีการดุด่าตามปกติ
แล้วก็ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีการเสพยาอะไรด้วย
ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะเด็กทั้งสองบอกว่า
ขอไปอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่พมชั่วคราว
ระหว่างรอพ่อกลับจากทำธุระในต่างประเทศ
ทีนี้นายอีทตาของเด็กทั้งสองคนเล่าให้ฟังนะคะว่า
ไม่รู้เรื่องเลยว่าเด็กหลานอยากจะไปหาพ่อ

ก่อนหน้านี้หลานก็ดูมีอาการปกติดีนะ
ไม่ได้มีวี่แววว่าอยากจะเจอพ่อหรือว่าต้องการพ่อ
เพราะเมื่อก่อนกลัวพ่อซะด้วยซ้ำ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าแม่ของเด็กไม่ได้ทำร้ายลูก

อยากให้เจ้าหน้าที่พาหลานมาพบแม่หน่อย
จะได้พูดคุยหาทางออกร่วมกันค่ะ อยากให้มันกลับมา แล้วพูดไม่ได้หรอก ถ้ากลับมาพ่อ แม่ก็ให้อภัยหมดล่ะ มาอยู่เริ่มต้นกันใหม่ เนี่ย จะมีความสุขกันนี่แหละ จะไปไหนมาไหนก็พาไป จะเอาอะไรก็เอา ทีนี้นายสมคิดสมศรีอธิบดีกรมกิจการเด็ก
ชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพมก็บอกนะคะว่า หลังจากที่พมรับตัวเด็กทั้งสองคนมาเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ดูแลน้องเป็นอย่างดี เขา
บอกว่าน้องมีอาการกลัวแม่ค่ะก็เลยต้องประสานไปทางแม่ของเด็กบอกว่าอย่าเพิ่งเข้ามาเยี่ยมหรือว่าพบลูกต่อจากนี้ขอให้รอพ่อเด็กกลับมาก่อนซึ่งก็จะเดินทางกลับมาประเทศไทยในวันที่แปดเมษายนนี้จากนั้นก็จะเชิญทั้งพ่อและแม่มาเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าในช่วงปีที่เกิดเหตุคือปีที่ผ่านมาเนี่ย
คือแม่เขาไม่ให้พ่อเขาใกล้ลูกเลย
คือพ่อพยายามจะไปเยี่ยมลูกไปแต่ต้องลูก

ใช่แต่ว่าตอนนั้นมีกรณีที่ออกมาบอกว่า

สุดท้ายกลายเป็นเหตุการณ์ที่ลูกกลับกลายเป็นกลัวแม่แทน
อยากเจอพ่อแทนแบบนี้ก็ต้องติดตามกัน
วันที่แปดเดี๋ยวพ่อเขาจะเดินทางมาที่เมืองไทยก็จะมาเจรจากันนะครับ